ตลอดข่าววันนี้จะพาไปชมเรื่องราวเกี่ยวกับต้นตะเคียน ความเชื่อเรื่องเจ้าแม่ตะเคียนนั้นอยู่คู่กับคนไทยมาช้านานแล้วค่ะ คนโบราณเชื่อกันว่าบริเวณผืนป่าที่มีต้นตะเคียน จะมีจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อย่างผีนางตะเคียนสิงอยู่ ดังนั้นการจะนำต้นตะเคียนไปแปรรูปเป็นอะไร จะต้องมีการทำพิธีบวงสรวง
จากนางตะเคียนก่อน เช่น เรือ บ้าน เป็นต้น และหากนำไปสร้างเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนโบราณก็เชื่ออีกว่าจะได้รับพลังบุญมากขึ้นไปอีก วันนี้เราจึงรวบรวมความยิ่งใหญ่และพลังศรัทธาของชาวไทยที่มีต่อต้นตะเคียนมาฝากกัน มีที่ไหนบ้างไปชมกันค่ะ
ที่ต้นตะเคียนทรายทอง ต้นตะเคียนยักษ์ที่มีความยาวกว่า สิบแปด เมตร กว้างเกือบ เจ็ด เมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง สอง เมตรด้วยกัน
ตะเคียนต้นนี้อยู่ที่วัดเขาถ้ำประทุนตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
แม่ชีแก้วเพชรมณีมหาปัญโยเล่าถึงความเป็นมาของต้นตะเคียนยักษ์ต้นนี้ว่า
พระอธิการบุญยืนปริชาโนเจ้าอาวาสวัดท่านได้ทราบว่ามีต้นตะเคียนยักษ์ถูกค้นมาจากภาคใต้
เพื่อที่จะนำมาขายและส่งต่อไปยังจังหวัดมหาสารคาม แต่ผู้ซื้อขายตกลงราคากันไม่ได้
ก็เลยยกเลิกการซื้อขายไป โดยก่อนหน้าที่ท่านจะทราบเรื่องการซื้อขายนี้
ท่านได้ฝันว่ามีนางไม้มาขออาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้ จากความฝันนั้นก็เลยทำให้ท่านเจ้าอาวาสตัดสินใจ
ซื้อต้นตะเคียนนี้มาตั้งไว้ที่วัด และตั้งใจจะแกะสลักเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติต่อไป
ต่อกันที่ต้นตะเคียนยักษ์อายุกว่า สองร้อย ปี ไปกันที่ลำคลองห้วยขุนแก้วบ้านป่าหมาก
จังหวัดอุทัยธานี ตะเคียนต้นนี้มีความยาวกว่า ยี่สิบ เมตร
ความยาวรอบลำต้น ห้า เมตร และคาดว่าน่าจะมีอายุมากกว่า สองร้อย ปีเลยทีเดียว
นายสุนทรลาพลุกชาวบ้านป่าหมากเล่าว่าก่อนจะพบต้นตะเคียนต้นนี้
ตนได้ฝันว่ามีนางไม้มาบอกให้ตนไปนำต้นตะเคียนขึ้นจากลำคลองห้วยขุนแก้ว
ขณะเดียวกันภรรยาของตนก็ฝันแบบเดียวกันจึงได้นำเรื่องไปบอกวัดห้วยโศก
เพื่อหาคนช่วยขุดท่านเจ้าอาวาสจึงเมตตาและหาคนขุดต้นตะเคียนขึ้นมา
พร้อมนำไปไว้ที่วัดให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชาตามความเชื่อต่อไป
ต่อกันที่ต้นตะเคียนสองพี่น้อง ไปกันที่บ้านท่าไม้หมู่ที่สอง
ตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ชาวบ้านเล่าว่าพบต้นตะเคียนสองพี่น้อง
ในขณะที่กำลังขุดลอกแม่น้ำยมบริเวณข้างวัดท่าไม้ ตอนแรกขุดเจอตะเคียนก่อนหนึ่งต้น
มีความยาวประมาณ ห้าสิบ เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร
และพอขุดไปขุดมาก็เจออีกหนึ่งต้นอยู่ใกล้ๆกัน ขนาดไม่ต่างกันมาก
คาดว่าต้นตะเคียนทั้งสองต้นนี้น่าจะมีอายุกว่า สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ปี
หลังจากขุดขึ้นมาได้ชาวบ้านก็จุดทูปบอกกล่าว
และนำต้นตะเคียนไปไว้ที่วัดท่าไม้เพื่อให้ชาวบ้านกราบไหว้ขอโชคลาภกันต่อไป
และสุดท้ายกับต้นตะเคียนยักษ์หนักหนึ่งร้อยห้าตันอายุกว่าเจ็ดร้อยปี
เรียกได้ว่าเป็นการพบต้นตะเคียนที่ทำให้ชาวจังหวัดนครสวรรค์ต้องตะลึงกันทั้งจังหวัด
เมื่อต้องพบกับต้นตะเคียนยักษ์อายุกว่า เจ็ดร้อย ปี ลำต้นมีความสมบูรณ์สวยงาม
ขนาดลำต้นมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สอง เมตร มีความยาวมากกว่า สี่สิบแปด เมตร
หนักประมาณหนึ่งร้อยห้าตันชาวบ้านสันนิษฐานว่าในอดีตต้นตะเคียนยักษ์ต้นนี้
น่าจะโค่นล้มไปขวางลำน้ำยมเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าว
เมื่อในอดีตสัญจรผ่านทางน้ำเท่านั้น งานนี้ชาวบ้านหมู่บ้านวังใหญ่
ได้ลงขันว่าจ้างรถเคลนรถแบ็คโฮสี่คันเป็นเงินกว่าสามแสนบาท
เข้ามาขุดและยกต้นตะเคียนยักษ์ขึ้นมาจากลำน้ำยมและก็นำไปไว้ที่วัดวังใหญ่
ตำบลท่าไม้ อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ โดยใช้เวลาเคลื่อนย้ายตั้งแต่วันแรก
จนแล้วเสร็จเป็นเวลาทั้งหมดเก้าวันด้วยกัน

ชาวบ้านก็ได้จัดพิธีบวงสรวงขอขมาตามความเชื่อ
และเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชาวบ้านวังใหญ่อีกด้วย